หึงหวงจนเกิดการยิงกันนะฮะ
แน่นอนเรื่องเกิดจากเรื่องของชู้สาวนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้ช่วงหัวค่ำนะครับ

รับส่งพนักงานริมถนนโรจนะ

แล้วก็ปลอกกระสุนปืนขนาดเก้ามมตกอยู่สามปลอกนะครับ
ผู้บาดเจ็บคือนายอภินัยทองศรีอายุห้าสิบเอ็ดปี
ถูกยิงเข้าบริเวณแก้มแล้วก็ฝ่ามือ
อาการสาหัสถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลนะครับ
ส่วนแม่ค้าขายก๋วยเตี๋ยวหน้าวัดคามหามเนี่ยเล่าให้ฟังบอกว่าผู้ที่ก่อเหตุนะครับได้มานั่งกิน
ผู้บาดเจ็บจอดอยู่บริเวณหน้าร้านก๋วยเตี๋ยวจากนั้นผู้ก่อเหตุครับเดินไปมองส่องที่รถตู้แต่ไม่มีใครอยู่ในรถ
สักพักคนขับรถตู้ก็เดินออกมาจากวัดคานหาม
ผู้ก่อเหตุก็เดินตามไปแล้วชกต่อยกันคุณ
แล้วก็ยิงคนขับรถตู้สามนัดฮะ

มันเลยเกิดเป็นเลือดที่หยดตามทางนี่แหละครับ
ฟุบไปส่วนผู้ก่อเหตุก็ขี่รถจักรยานยนต์
หลบหนีแม่ค้าคนนี้เล่าด้วยความระทึก
บอกโอ้โหเธอต้องหลบเข้าไปในนู่นเลยในบ้านเลยนะฮะ

ต่อมาผู้ก่อเหตุคือนายอำริสสุนทรพฤกษ
อายุห้าสิบสามปีเป็นเจ้าหน้าที่ดับเพลิงของอบตแห่งหนึ่ง
ได้ประสานเข้ามอบตัวกับตำรวจสพออุทัย
และเชื่อไหมฮะว่าเป็นเพื่อนของผู้บาดเจ็บนั่นแหละครับ

คุมตัวของนายอมริตผู้ต้องหามาสอบสวนเพิ่มเติมนะครับ
โดยนายอมริตเปิดใจกับผู้สิทธิ์ข่าว
บอกว่านายอภินัยผู้บาดเจ็บจริงเป็นเพื่อนรักกันมาตั้งแต่สมัยเรียนนะ
แต่ปรากฏว่านายอภินัยเพื่อนรักเนี่ย
มาคุยฉันชู้สาวกับภรรยาของผมมาเป็นปีแล้ว
ผมจับได้จนแน่ชัดว่าเขาคบหากัน
มาสี่เดือนหลังภรรยาผมเปลี่ยนไปมาก
ผมเลยแอบติดตามดูก็พบว่าเป็นเรื่องจริง

คืนเกิดเหตุผมเข้าไปคุยกะจะเข้าไปคุยไปเคลียร์นะ
เพราะเราเป็นเพื่อนกันเกิดชกต่อยกัน
แล้วก็แย่งปืนกันจนเกิดปืนลั่นลั่นใส่นายอภินัย
พอเขาล้มผมก็เดินกลับไม่คิดจะยิงซ้ำด้วย
เพราะผมก็จุดมุ่งหมายเดิมนะฮะแค่ต้องการจะไปเคลียร์ปัญหาหัวใจ

แต่เขาคอยหลบตลอดไม่ยอมคุยกับผม

ไม่น่ามาทำร้ายน้ำใจกันขนาดนี้นะฮะ
อันนี้ฝ่ายผู้ต้องหาให้การนะครับ
ปืนแล้วมันก็โดดโถมกอดต่อยกันนะผมประชิดตัวพาผมหลงลงกับน้องแต่ผมมาเมาเลยพอฟักออกมาก็แย่งกันนะ เนี่ยเขารู้แล้วเราจะรักอยู่มากกว่า นะ เรา
ตอนผมหงายท้องลงไปผมว่านั่นแหละผมไม่ได้ถอยหลังกลับเลย ผมเจตนาเราจะฆ่า คนก็รู้จักกันแต่ไม่ได้คิดถึงขนาดนั้น

แต่ยังไงก็ตามตำรวจแจ้งข้อกล่าวหาพยายามฆ่าผู้อื่นครับ
ครอบครองอาวุธปืนและเครื่องกระสุนโดยไม่รับอนุญาต
พาอาวุธปืนไปในที่สาธารณะแล้วก็ยิงปืนโดยไม่มีเหตุอันควรนะครับ
ส่งตัวผู้ต้องหาฝากขังศาลจังหวัดพระนครศิริยา
พรุ่งนี้เก้าโมงเช้านะครับ